เหล่าประชาชนสาธุชนนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เขาเดินทางไปอาบน้ำมนต์รดน้ำมนต์ต้อนรับปีใหม่เสริมสิริมงคลกันค่ะ
จะบอกว่ามีทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติมีทั้งชาวบ้านทั้งในทั้งนอกพื้นที่นะคะ
อาบน้ำมนทิพย์นาคาราชที่นี่ค่ะที่บริเวณศาลเจ้าพ่อนาคาราช
อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ในช่วงวันก่อนเนี่ย ครับ
ต้องบอกว่าคึกคักมากสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่า
คุณคะงานนี้นะมีประชาชนเดินทางไปประมาณห้าร้อยคน
คน ห้าร้อยคนนี้มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเดินทางมาจาก
มากันมากมายเพื่อนบ้านเราก็มานะคะมาร่วมอาบน้ำมนทิพย์นคราช
เสริมมงคลรับปีใหม่กันนะคะ
โดยมีคุณนรงศักดิ์ครูกิติรัฐหรือว่าอาจารย์แห้ว
อาจารย์แห้วคือเจ้าของฉายาหมอดูเทวดา
คนจะไปดูไปดูดวงกับอาจารย์เนี่ยนะ
โอ้โหกันเป็นวันคุณค่ะ
อาจารย์แห้วนี่แหละค่ะจะเป็นผู้ทำพิธี

ผ้ายันนคราชแล้วก็น้ำมนทิพย์ที่ผ่านการปลูกเสกแล้ว
นี่ก็คือแจกมาให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีกันด้วยนะคะ
พิธีอาบน้ำมนทิพย์นคราชนะจัดขึ้นเป็นเวลาสามวันด้วยกัน
ตั้งแต่วันที่สามมกราคมที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนี้
มกราคมที่ผ่านมานะคะ
ใครพลาดแล้วไม่เป็นไร เจอใหม่ปีหน้า
แต่เขาก็มีทำพิธีมงคลอยู่เรื่อยสำหรับที่นี่นะ
พิธีมงคลอยู่แล้วอย่างที่คุณชนะบอกเลยนะคะ
ก็มีชาวบ้านนะคะมาเนี่ยอาบน้ำมนต์นะคะมาทำพิธี
แล้วก็มาขอโชคขอลาบจากกุมารไก่ทอง
หรือไอ้ไก่นะคะไม่ใช่ไอ้ไข่นะ
ไอ้ไก่เนี่ยเคยให้โชคกับชาวบ้านมาหลายต่อหลายรายแล้วเหมือนกัน
เพื่อจะหาเลขที่เป็นมงคลชีวิต
นำไปเสี่ยงดวงเสียงโชคดูว่ามีเลขอะไรยังไงบ้าง

โอเค โอเคที่เขย่าติ้วแล้ว โอเค

คือเราไม่มีภาพตรงติ้วเหรอคะเรามีแต่ภาพเขาเขย่าเหรอคะ
ขอดูอีกทีโอเคโอเค สบายใจ จ้า
เห็นแบบนี้ก็สบายใจ โอเคก็ขอบคุณนะคะคุณพี่ที่เป็นตัวแทนของหมู่มวลชาวเรา เห็นชัด เลยนะ
นำสิ่งดีมาสู่เราแบบนี้

โอเค จริงกล้องไม่ต้องจับดิฉันนะคะจับคนนี้ค่ะ

ขอบคุณนะคุณชนะ ขอบคุณพี่ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะ
เขาอุตส่าห์แบบเป็นตัวแทนส่งต่อบอกสิ่งดีให้กับเรานะคะ
ก็หลายคนในช่วงปีใหม่ก็มีโอกาสไปทำบุญรับน้ำมนต์เสริมสิริมงคลกันแบบนี้